ช่วงนี้พาไปจังหวัดพะเยากันหน่อยมีข่าวดีมาฝากกันนะคะ
เพราะว่าพระตำหนักกว้านพยาวเนี่ยได้มีการบูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็พร้อมที่จะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ประชาชนได้เข้าชมเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
พระตำหนักกว้านพยาวนะคะเป็นพระตำหนักที่ประทับ
ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
เมื่อครั้งเสด็จมาเยี่ยมประสบกนิกรในพื้นที่จังหวัดพยาวค่ะ
โดยกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สร้างถวายตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่แล้ว
พระตำหนักกว้านพะเยาเนี่ยตั้งอยู่ภายในบริเวณศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเขตหนึ่งพะเยา
ต่อมาตามกาลเวลานะคะ ก็มีการชำรุดทรุดโทรมไป จึงได้มีการปรับปรุงใหม่ แล้วเสร็จแล้วพร้อมเปิดให้ประชาชนเข้าชมกันค่ะ
โดยพระตำหนักกว้านพยาวนี้เป็นพระตำหนักสองชั้นทาด้วยสีฟ้าเนี่ยสีฟ้าใสแบบนี้เลยค่ะ
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้เสด็จมาประทับที่พระตำหนักกว้านพะเยาถึงเก้าครั้งด้วยกัน
และพระตำหนักกว้านพะเยาแห่งนี้ก็จัดเหมือนเมื่อครั้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประทับอยู่ที่นี่
โดยด้านหน้าเนี่ยจะมีรถพระที่นั่งที่กรมประมงจัดถวายจอดอยู่
ภายในพระตำหนักก็นี่เลยค่ะ มีของใช้ส่วนพระองค์ มีลูกเปตอง โต๊ะสวยพระกรยาหาร และมีพระฉายาลักษณ์การเสด็จพระราชดำเนินมาทรงงานที่จังหวัดพะเยาด้วย
นายสมชาติธรรมขันธาผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเขตหนึ่งพะเยาบอกว่า
พระตำหนักได้ปรับปรุงใหม่แล้วก็เปิดให้ชมได้ ซึ่งถ้าชมภายนอก พระตำหนักจะเปิดให้ชมได้ทุกวันค่ะ แต่ถ้าอยากจะเข้าไปชมภายในพระตำหนักเนี่ยนักท่องเที่ยวจะต้องทำหนังสือแจ้งขอเข้าชมนะคะ เพราะว่าจะต้องมีการใช้เจ้าหน้าที่ในการพาเข้าชมด้วย